เชื่อว่าแฟนๆหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะ คงจะคุ้นชื่อของชัยราชวัฒน์เป็นอย่างดี
เพราะว่าเป็นคอลัมนิสต์ที่วาดการ์ตูนผู้ใหญ่มากับทุ่งหมาเมินจนโด่งดังนะคะ
แต่นอกจากนี้ค่ะชัยราชวัฒน์ยังมีโอกาสได้ถวายงาน
พระบาทสมเด็จพระประมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดชอย่างใกล้ชิด
เขาเปิดเผยว่าการวาดการ์ตูนประกอบพระราชนิพนธ์เรื่องพระมหาชนกถวายในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ถือว่าเป็นกุศลอย่างสูงสุดในชีวิตของตัวเองและครอบครัวที่ไม่อาจลืมเลือนได้ค่ะ
นายสมชัย กตัญญุตานันท์ เจ้าของนามปากกาชัยราชวัฒน์ คอลัมนิสต์ผู้วาดการ์ตูน
ผู้ใหญ่มากับทุ่งหมาเมินของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่มีโอกาสได้ถวายงาน
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดชอย่างใกล้ชิด
นายสมชัยเล่าไปนะคะว่าย้อนไปเมื่อปีพุทธศักราช
เป็นครั้งแรกที่ได้รับการติดต่อจากสำนักพิมพ์อมรินพรินติ้ง
ให้เป็นผู้วาดการ์ตูนประกอบพระราชนิพลเรื่องพระมหาชนก
ครั้งแรกที่ทราบว่าได้รับการคัดเลือกให้เป็นผู้วาดการ์ตูนเรื่องนี้
รู้สึกตกใจเป็นอย่างมากไม่กล้าตัดสินใจจะรับงานชิ้นสำคัญดังกล่าว
เนื่องจากไม่มีความชำนาญในการวาดรูปการ์ตูน
แต่ในที่สุดก็ตัดสินใจรับเป็นผู้วาดการ์ตูนประกอบพระราชนิพนธ์พระมหาชนก
ใช้เวลาวาดประมาณหนึ่งปีเต็ม
เมื่อเสร็จสิ้นก็มีโอกาสเข้าเฝ้าทุนละอองทุลีพระบาท
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า เป็นครั้งแรกในชีวิต
ในครั้งนั้นรู้สึกประมาทตื่นเต้นและรู้สึกเกรงจนทำอะไรไม่ถูก
เมื่อต้องนั่งต่อหน้าพระพักตร์ในระยะห่างเพียงไม่มากนัก
แต่ด้วยความไม่ถือพระองค์ของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทำให้ความกดดันที่มีในครั้งนั้นลดน้อยลงไป
และถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกเหมือนญาติผู้ใหญ่ที่เล่าเรื่องต่างๆให้ลูกหลานได้ฟัง
ท่านก็จะคุยกับเราเหมือน เหมือนญาติผู้ใหญ่ในบ้านนั่งคุยให้ลูกหลานฟังฮะ
ท่านจะเล่าไปยิ้มไป ถึงตอน ที่ท่าน ถูกอกถูกใจมาก
ท่านก็จะ ยิ้มสวนแบบโหทรงพระเกษมสำราญเต็มที่เลยอะไรอย่างเงี้ย
ทำให้เราผ่อนคลายไม่รู้สึกว่าอยู่กับพระเจ้าแผ่นดินอะไรอย่างนี้
การเข้าเฝ้าทูลองธุลีพระบาทในครั้งนั้น

สามชั่วโมงแต่เป็นช่วงเวลาที่มีคุณค่ากับทั้งชีวิต
มากไปกว่านั้นคือการได้ถวายงานวาดการ์ตูนประกอบพระราชนิพนธ์เรื่องพระมหาชนก
ถือเป็นกุศลอย่างสูงสุดในชีวิตของตนเองและครอบครัวที่ไม่อาจลืมได้

มันเป็นกุศลอย่างสูงเลยแก่ชีวิตของเรานะว่า
ที่จะมีโอกาสเข้ามาเข้าเฝ้าอย่างใกล้ชิดแบบนี้
ชัยราชวัฒน์ถือเป็นคอลัมนิสต์ชื่อดัง
ซึ่งวาดการ์ตูนผู้ใหญ่มากับทุ่งหมาเมิน
ให้กับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐมานานมากกว่า สี่สิบ ปี
มีโอกาสได้เข้าเฝ้าทูลลองทุลีพระบาท
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า อย่างใกล้ชิดถึงสองครั้ง
และได้ถวายงานวาดการ์ตูนประกอบพระราชนิพนธ์สองเรื่อง
คือพระมหาชนกและคุณทองแดงค่ะ